คุณยายท่านหนึ่งวัยเจ็ดสิบปีแล้วนะเก็บของเก่าขาย
แล้วก็คุณยายเข้าบ้านเช่าแล้วเข้าไปพักหน่อยในช่วงบ่าย
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาฮะ
มาทางด้านหลังเอามีดจี้คอคมขืนจนสำเร็จความไคร่
แล้วก็นัดหมายคุณยายอีกบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาอีก
จะมาข่มขืนอีกห้ามยายไปแจ้งความนะ
คุณผู้ชมยายท่านนี้แหละฮะอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
นี่ท่านมีอาชีพเก็บของเก่านะฮะเล่าให้กับนักข่าวของเราฟัง
บอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง
ขณะที่คุณยายพักอยู่ในบ้านเช่าชั้นเดียวไม่มีเล็กที่
ติดริมถนนหนองรีท้องคุ้งหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองรีอำเภอเมืองชลบุรีตรงนี้นะฮะ
มีชายแปลกหน้าตัดผมเกลียนบุกเข้ามาด้านหลัง
ล็อกคอแล้วก็ใช้มีดปลายแหลมจี้คอคุณยาย

หลังจากนั้นนะผู้ชายคนนี้ข่มขืนคุณยายจนสำเร็จความไคร้คุณ
ก่อนจะหลบหนีไปนะมีการขู่คุณยายบอกว่าห้ามไปแจ้งความเด็ดขาด
และยังบอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาข่มขืนอีกนะฮะ
ทีนี้โอ้โหคุณยายก็กลัวมากครับเพราะอยู่บ้านเช่าคนเดียว
แล้วก็คุณยายเนี่ยโอ้โหอายุเยอะแล้วนะฮะ
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองชนบุรีนะครับ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจจากหมอ
โดยคุณยายยืนยันว่าจะไม่ยอมความเด็ดขาดนะครับ
และขอให้ตำรวจจับคนร้ายรายนี้ให้ได้โดยเร็ว
ด้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลหนองรี
อดีตผู้ใหญ่สายชนภัยศาลภูมิ
เล่าให้ฟังบอกว่าคุณยายเนี่ยตอนนั้นนะตอนหลังเกิดเหตุเนี่ย
เดินมาบอกว่าถูกคนร้ายข่มขืน
ทีนี้อดีตผู้ใหญ่บ้านก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
ที่ผ่านมาในพื้นที่ตรงนี้ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะ
ก็คิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าเป็นคนติดยา
ตอนนี้ลูกชายของคุณยายดักรออยู่นะ
ดักรออยู่ไอ้คนร้ายที่นัดหมายคุณยายบอกจะมาข่มขืนอีก
มาเมื่อไหร่ลูกชายจัดการแน่แล้วตำรวจเขาดักรออยู่แล้วเหมือนกันนะฮะ
ส่วนความคืบหน้าในคดีนะครับก็อยู่ระหว่างการรอผลตรวจร่างกายของคุณยาย
ว่าถูกข่มขืนหรือไม่นะฮะเนื่องจากไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์นะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายและหาตัวบุคคลต้องสงสัย

หากเป็นเรื่องจริงเชื่อว่าจะตามจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างแน่นอน